ใครจะรับผิดชอบหน้าอันหล่อเหลาของน้องนักเรียนเขา

แล้วก็ต้องถูกแดดเผาจนหน้าดำ
แต่ปรากฏช่วงเรียนช่วงนี้มันต้องใส่แมส
หน้าก็เลยดำครึ่งกลางแบบนี้นะฮะ

ก็รู้สึกว่าหน้าตัวเองค่อนข้างเปลี่ยนไป
น้องคนนี้เป็นสีชมพูเลยอะ

รู้สึกดีครับอยากอยู่ต่อครับ

เดี๋ยวความหล่อเหลาของน้องก็กลับมาเองแหละ

เดี๋ยวหน้ามันจะขาวเหมือนเดิมแหละ
เอ๊ะหรือว่ารอดอเนี่ยเขาร่วมโครงการคนละครึ่ง

ที่บ้านจำไม่ได้เพราะตัวดำเป็นเมี่ยงเลย

แต่แต่ก่อนมันดำคือดำไปทั้งหมดไง

ไม่แต่พอตอนหลังมาเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่แต่น้องใส่แมสฝึก

ระบุข้อความว่าสิ่งที่รอดอทุกคนต้องเจอ

ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนบรบือวิทยาคาร

นี่ฝึก สิบเอ็ด วันสีผิวเปลี่ยนไป
เป็นรูปแมสชัดเจนทั้งน้องคนนี้และน้องคนอื่นด้วยนะครับ
เพราะตอนฝึกเนี่ยโอ้โหมีภาพตอนฝึกนี่ใช่ไหมฮะ
แดดแล้วฮะแต่ว่าหลายคนเข้าไปแซวนะ
โอ้โหน้องเอ้ยโดนแดดเนี่ย

อันนี้ยอมรับเพราะนี่กำลังจะพูด เลยบอกว่าน้องนั่นน่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ไม่ต้องคิดมากเออ
แม้แต่เราเองเรายังมองเลยว่าน้อง

คุณผู้ชมเออเนี่ยรอดอทุกคนต้องเจอ

ไม่มีเวลาทาด้วยแมนแล้วกันแบบนี้